ช่วงนี้ทีไรไม่อยากให้แบบเวลาผ่านไปเลยอะ
เพราะนี่คือเบรกสุดท้ายแล้วน้องรอน

ผูกพันแล้วอะรู้สึกผูกพันมันอยู่กันมาแปดปีอะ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

ผมไปมาตั้งแต่แบบเหนือร่องใต้เลย
ตั้งแต่แม่ห้องซ้อน อันนี้ไปอันนี้ไปเที่ยวเองครับผม ไปทำงาน
ไปแบบตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายไล่ลงมา
ฮ่องสงแม่ฮ่องสอนลงไปใต้เลยสุด
ไปทะเลไทยของเรานี่ไปมาหมดเลยครับ
ก็ถือว่าเนี่ยปีนี้คือเที่ยวแบบเที่ยวค่อนข้างเยอะ

รางวัลชีวิตให้รางวัลเกินครับปีนี้

ประทับใจสาวชาติไหนมากที่สุดคะ?

ผมชอบคนไทยเพราะพูดคุยกันรู้เรื่อง อ่า
ไม่มีที่ไหนมันจะแบบว่าสบายใจด้วยกับคนของเรากันเอง
แล้วเคยมีต่างชาติมาจีบไหม เหรอ มีครับผม

มีช่วงหนึ่งผมไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานจ้างครับ

ผมมีช่วงหนึ่งไปบ่อยปีนึงไปแบบประมาณแปดครั้งเนี่ยครับ

คิดว่าอะไรในตัวเราที่คนจีนชอบ
ผมว่าด้วยความที่ลักษณะของผมแบบออกแนวเข้มหน่อยครับ
เพราะคนจีนเนี่ยเขาจะชอบดาราไต้หวัน อ่า

หน่อยดูแบบเหมือนแบบเป็นแบบดูแบบ เท่ๆอย่างเงี้ย ดูแมนๆ

เพราะผมแบบเป็นคนผิวเข้มด้วยไงครับ
ไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่แค่หน้าตาที่ดูเข้ม
พี่กาวว่ามันเป็นรูปร่าง
วันนี้แต่งตัวมาแบบว่าแบบอำพรางสุดอะ

นี่ถ้าเราไม่ติดตามไอจีไม่ติดตามอะไรเราไม่รู้เลยนะ
ว่าแบบเฮ้ยภาพที่เราเห็นตอนที่เป็นเอฟ

คือที่ที่พี่ออมเห็นเนี่ยเพราะว่าเวลาอยู่ฟิตเน็ตเนี่ยคือ
เราก็ต้องใส่เสื้อกล้ามใส่อะไร

ที่ไหนไปที่ไหนกันอะไปด้วยไปดิไปด้วย

คือด้วยความผมบอกเลยแต่ก่อนผมเป็นคนขี้อายนะครับ
แต่พอเราอยู่ในฟิตเน็ตแล้วคือเราก็ต้องถอดเสื้อเล่น

แล้วเราก็ชินไงแล้วคือแต่พอไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้

บางทีอยู่บ้านกับเพื่อนผมก็ถอดเสื้อไง

เพราะว่าเขาก็จะมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ย

เพราะผมชินไง ชินละ
ผมแบ่งออกเป็นที่เป็นพยายามจะไปให้ได้นะครับ
ฟิตเน็ตเนี่ยผมไปอย่างน้อยสองวัน

ปกติโยคะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบของผู้หญิงถูกป่ะ ทำไมถึง ใช่ครับผม

ผมอย่างปีที่ผ่านมาผมถ่ายบางอาจันทร์ใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมมีแบบละครอีกเรื่องหนึ่งคือสวยร้ายสายลับเป็นละครบู๊

แล้วก็มีละครเวทีแบบไอ้

จนถึงจนถึงตอนหนึ่งเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องของหลัง

เอาน้ำหนักไปยกแล้วโดนหลัง มา

เราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของการยืดหรือว่าการ stretching ครับ
ก็มีคนแนะนำว่าโยคะเนี่ยมันตอบโจทย์นะ

ตอนแรกผมก็ไม่กล้าไปเล่นเพราะผมเขินเพราะว่าเข้าไปในคลาสมีแต่เป็นแม่บ้านหมดเลย

เป็นผู้หญิงแบบเป็นแม่บ้านเป็นอย่างนี้เล่นกันหมดแล้วผมก็อายไง
เดี๋ยวนี้เขามีแต่ผู้หญิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะแต่งตัวกางเกงขาสั้นไปเล่นกันโอ้เยอะแยะเลย ใช่แล้ว

แล้วผมเองก็เขินๆนะช่วงแรกอะแต่ว่าพอเราเริ่มเล่นนะครับมันทำให้เรารู้เลยว่ามัน

หายปวดจริงครับพี่อ๋อมแล้วมันได้เรื่องของการ breathing การหายใจครับ

แล้วก็มันได้เรื่องของแบบการเลือดลมแล้วก็การแบบมันดีมากผมผมเชิญชวนนะว่าให้ลองมาเล่นแบบโยคะกัน
งั้นให้นี่เลยน้องรอนคิดท่าแบบว่าโยคะหรือออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็ได้ง่ายนะสำหรับ

แบบไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปเดินทางเอาแค่อยู่ตรงเนี้ย
ออกกำลังกายได้ คนส่วนใหญ่อะจะชอบคิดว่าเฮ้ยที่เรามาสอนอย่างเงี้ยเป็นท่าง่าย ๆ แต่ว่าคือ ทุกคนทุกคนไม่ ทุกคนต้องตั้งใจทำจริง ๆ ครับ แล้วมันจะได้ คุณต้อง ลองทำ เนอะ
เราก็ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นแล้วหายใจเข้าครับ

เดี๋ยวผมยกให้ก่อนสมมุตินะแล้วหายใจเข้าครับ
แล้วยกหน้าขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ ดึงให้ตรงที่สุด
แล้วเวลาลงเนี่ยเรายืดมือให้ตึงอย่างนี้นะครับลงข้างครับ
ออกข้างๆยืดให้ตึง เนี่ย อ๋อตึง แล้ว
เราจะรู้สึกแล้วว่าแค่นี้ครับบริเวณหัวไหล่
และบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ครับมันจะตึงแล้ว ฉันเพิ่งเล่นแขนไป
ปวดมากเลยใช่ผมก็เพิ่งเล่นแขนกันปวดเหมือนกันนะครับ
มันตึงอย่างเงี้ย หรอแล้วแล้วท่านี้ท่านี้ช่วยอะไร
ลงครับท่านี้นะครับมันจะช่วยเรื่องของบริเวณตรงสะบักต้นคอครับ
แล้วก็บริเวณของต้นแขนช่วงไหล่อย่างนี้
แค่นี้เองเนี่ยดูง่ายมากแต่ถ้าเราทำตรงเนี่ย
ลองลองดูนะครับยืน ยืนขาตรงครับ ยืน เฮ้ยตรงเนี้ย เลยอะ
อย่างนี้นะแล้วพอหายใจเข้าปั๊บตอนลงเนี่ยหายใจออก
แล้วดึงแล้วลงมาอย่างเงี้ยครับมันจะตรึง เอ่อมันตึงลงเนี่ย

มันจะเห็นเลยว่าเส้นเอ็นตรงนี้มันยืดหมดเลย ตึงมากเลย
ใช่ครับแล้วก็เป็นท่าที่สองเนี่ยเป็นเริ่มจากเบสิกอย่างนี้เหมือนกัน
เราพอเราดึงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราเอามือขวาของเรานะครับ
จับมาอยู่ใต้บริเวณมือซ้ายแบบนี้แบบนี้เนี่ยฮะ
อะลองทำตามกันได้นะฮะ ใช่ครับ ใต้มือซ้าย
เราหายใจเข้านะครับ ช่วงจังหวะที่เราหายใจออกเนี่ย
เราเบนตัวไปทางด้านขวา อย่างนี้ครับ ไปทางด้านขวา
ใช่และค้างเอาไว้นะครับค้างเอาไว้ประมาณสองถึงสามลมหายใจนะ
อย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยๆยกกลับลงมา ท่านี้ได้อะไรคะ?
ก็คือได้ของนี่ครับด้านข้างเลยคนที่ปวดหลังอะ
ที่เขานั่งเป็นออฟฟิศซิงโดมต่างครับ
ด้านข้างตรงนี้ครับใช่คือทำสลับนะอีกฝั่งหนึ่งก็สลับ
เอามือซ้ายมาไว้ใต้มือขวา และดันมาอีกฝั่งฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็มาดันมาอีก
และค้างเอาไว้แล้วหายใจ ที่สำคัญที่สุดต้องอย่าลืมหายใจครับ
คนชอบลืมหายใจกันมันทำให้เหนื่อย เป็นลมใช่ ปุ๊บตาย
อันนี้แม่บ้านก็ทำได้เนาะ ทำได้ครับเนี่ยอันนี้คือเป็นแค่ basic
ว่าแม่บ้านแบกของอะไรเยอะทำความสะอาดบ้านบางทีมันก็ต้องยืด คนส่วนใหญ่อะ
ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นท่าที่ง่ายแต่คือถ้าเราตั้งใจทำอะ
แล้วเราโฟกัสไปที่เรื่องของกล้ามเนื้อแต่ละจุดนะครับมันจะได้จริง
อันนี้แค่ basic ยังมีอีกหลายท่าเลย ใช่ ถูกต้องครับ มันก็มีท่ายืดแต่ละ ท่าแต่ละท่าไปเนาะ
คุณ คุณคุณแม่ บ้านแบบ คุณคุณแม่บ้านหรือว่าสาวๆที่อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยทำได้แน่นอน แต่ว่า จริงๆแล้วออกกำลัง กายเนาะอ่า
มีประโยชน์ครับผมชัวร์ หุ่นเขาก็ดีแบบนี้เลยเนี่ยเขามีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายด้วย
คุยกันมาสามวันนะคะ รู้สึก happy มาก happy ด้วยครับ happy ด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาพูดคุยกับเราสองคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
แต่วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะคะใน Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานนะคะ
แล้วก็เข้าไปร่วมเล่นเกมได้เลยนะคะ มีของรางวัลแจกเพียบเลยค่ะ
ก็เข้าไปดูใน ไอ จี ได้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครก็ต้องคอยติดตามในรายการแม่บ้านประจันบานที่นี่เวลาเดิมเลย
ลาไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม